อีกหนึ่งคนที่ป่วยโรคโควิด สิบเก้า น้องแพรวานิชาพัฒน์นะคะ
แต่ว่าที่ต้องเป็นห่วงกันมากเลยก็คือ
บรรดาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับน้องแพรวา
ในช่วงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะ

แต่ต้องบอกเลยนะว่าโล่งอกโล่งใจกันแบบโอ้โห

เพราะว่าผลตรวจคัดกรองเชื้อโควิดสิบเก้าของน้องไอซ์พาริส
ที่หลายคนรอคอยกันอยู่นั้นออกมาแล้ว

นับตั้งแต่วันที่น้องแพรวาประกาศว่าตัวเองติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม
จนถึงวันนี้ก็คือผ่านมา๑สัปดาห์แล้ว
คนใกล้ชิดเพื่อนร่วมงานเพื่อนศิลปินที่ได้เจอกันตามงานต่าง

คุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงน้องชาย
ไม่มีใครพบเชื้อโควิดสิบเก้าเลยนะคะ
แผนผังนี้ทั้งหมดตามรายชื่อที่ขึ้นมานะคะ
ทั้งไปร่วมงานต่างไปร่วมกันทำหน้ากาก
แล้วก็คนในครอบครัวไม่มีใครพบเชื้อเลย
แต่ว่านับจากนี้ไปทุกคนทั้งหมดนี้
ยังจะต้องมีการกักตัวเองต่อไปจนครบสิบสี่วัน

เพื่อที่จะเฝ้าดูอาการว่าเฮ้ยจะมีความผิดปกติอะไรหรือเปล่า

ก็ขอให้น้องแพรวาหายป่วยเร็วด้วย
แต่ว่าต้องบอกว่าน้องก็กำลังใจดี
และที่สำคัญคือน้องเขาบอกว่าเอ็กซาเรย์ปอดแล้ว
คือเชื้อเนี่ยมันไม่ได้ลงไปที่ปอด อืมก็ยัง

พูดถึงเรื่องกักตัวคิดถึงอยู่หนึ่งคนคุณหนูเล็กกากานะคะ
จะบอกว่าผ่านมาแล้วนะคะในการกักตัว สิบสี่ วัน
เพราะตัวเองนั้นได้ไปร่วมงานกับคุณแมททิวนะคะ
ระหว่างที่รอผลตรวจโควิดสิบเก้ารอบที่สองนะคะ
หนูเล็กเนี่ยได้เล่าเรื่องราวสุดประทับใจค่ะระหว่างที่ต้องกักตัวอยู่ที่บ้าน
ให้คุณผู้ชมดูภาพไปพร้อมกันเลยนะนะคะ
เป็นภาพที่เพื่อนบ้านค่ะผลัดกันเอาของมาฝากมาแขวนไว้ที่ประตูหน้าบ้านแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
มีทั้งของกินนะของใช้บางคนเขียนข้อความให้กำลังใจด้วย
หนูเล็กบอกว่าไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติคุณขาบอกเลยว่ามีเพื่อนบ้านดีนะ
โชคดีมากเลยถูกต้องค่ะคุณ เป็นสีกับตัวเหมือนกัน
วันมานี้นะคะต้องออกมารับของ สี่ถึงห้ารอบเช้าจรดค่ำ
อยู่หมู่บ้านไหนคะ คือมาแขวนไว้ตลอดเลย
ถูกต้องค่ะเป็นความทราบซึ้งใจอย่างที่สุดนะจ๊ะ
โดยหนูเล็กค่ะก็ยังขอโทษอีกครั้งที่เธอเคยสติแตกจากเรื่องโควิดค่ะ
คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งคนนะคะที่พ้นกำหนดกักตัวแล้วเช่นกัน
หมอเจี๊ยบละละนาค่ะเคสหมอเจี๊ยบเนี่ยคือไปต่อยมวยที่สนามมวยของพี่แมททิวค่ะ
พอใช่ใช่พอครบกำหนดสิบสี่วันนะคะ
จากสุขภาพร่างกายจะแข็งแรงปกติตรวจไม่พบเชื้อแล้ว
เจี๊ยบค่ะก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่คุณหมอที่โรงพยาบาล
แล้วก็เตรียมความพร้อมการรับมือคนไข้ป่วยโรคโควิดนะคะ

เจี๊ยบค่ะฝากให้เราทุกคนช่วยกันอยู่บ้านนะ
แล้วก็เลี่ยงการออกไปข้างนอกจะปลอดภัยที่สุดค่ะ
แล้วเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันนะคะ

กำลังเตรียมขนคนไข้นะอะไรอย่างนี้นะคะ

เป็นอีกหนึ่งบุคลากรสำคัญนะคะ
ที่หลังจากกักตัวเรียบร้อยไม่พบเชื้อแล้ว

เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งนางฟ้าคนสวย
ของวงการบันเทิงเราน้องยายาอุรัสยาจ้า
ร่วมบริจาคไปเลยสามล้านบาท
ให้กับทั้งหมดหกโรงพยาบาล

สถาบันบำราชนราดูนะคะโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า

โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา

นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่นำเงินที่ได้จาก

มอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดี
จำนวน เจ็ดหมื่น บาทเช่นเดียวกัน

น้องนายนพัฒน์นะคะประกาศตามล่า

จนรวบรวมได้จำนวนหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วก็ได้มีการส่งไปตามโรงพยาบาลต่าง
ทั้งที่โรงพยาบาลบรรนังสตา

โรงพยาบาลเพชรบูรณ์โรงพยาบาลสุรินทร์
โรงพยาบาลหนองบัวลำพูโรงพยาบาลอารัญญประเทศ

ต้องบอกว่าทั่วประเทศเลย

จ้าเพื่อนดีเจแล้วก็ทีมงาน
บรรเทาความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้อง

ผู้ที่ตกงานรวมไปถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์เนี่ยโรคโควิด สิบเก้า ตอนนี้ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กล่อง ตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบ อืม โอ้โห

เห็นไหมคือคนในวงการบันเทิงบอกแล้วว่า

เราได้เห็นน้ำใจของคนไทยหลังไหลกันมาเยอะมากนะ